ปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่เทศบาลนครอุบลราชธานี

ได้ยินคือเสียงแล้วฝนเม็ดใหญ่ด้วยนะ
นี่เขามาตั้งแต่กลางวันตั้งแต่เช้าหรือตั้งแต่เมื่อวานด้วยซ้ำ
ณขณะนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ย
เดี๋ยวติดตามจากรายงานสดล่าสุดของคุณปิยชาตินะครับ
สดมาจากอุบลรัชธานีครับเชิญครับ
ดูเหมือนว่าทันทีที่พายุโนรูนะครับ
เคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยฝั่งอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็อ่อนกำลังลงเป็นดีเปรชั่นมุ่งหน้าไปที่
อ้าว ยังไม่เอาเหรอ อ้าวแล้วนับคืออะไรวะ นั่นก็นับอะไรมัน นับคิวอะไร นิ่งนิ่งนิ่งนิ่งยังยัง คิว อ่านเลยอ่านเลยอ่านเลยอ่านเลยอ่านเลย อ้าว
เหมือนว่าทันทีที่พายุโนรูนะครับเคลื่อนตัวเข้าที่
ประเทศไทยฝั่งอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีอ่อน
กำลังลงเป็น depression แล้วก็มุ่งหน้านะครับไปทางจังหวัดอำนาจ
เจริญแต่ก็ทำให้ตอนนี้นะครับพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหนักกว่าเมื่อ
ช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับทำให้หลายๆคนนะครับที่
อาศัยอยู่ริมแม่น้ำมูลก็กังวลนะครับว่าอาจจะทำให้
บ้านเรือนนั้นถูกน้ำท่วมสูงนะครับอย่างจุดที่ผม
ยืนอยู่นะครับก็คือชุมชนวัดโรมันคาทอลิกนะครับเมื่อ
เช้านะครับเรามาระดับน้ำ ไม่สูงขนาดนี้นะครับแต่ว่า
เมื่อฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่าน
มาแล้วก็จนถึงตอนนี้นะครับทำให้ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่ม
สูงขึ้นครับ บางจุดนะครับสูงถึงสามเมตรนะครับน้ำ
ที่มาจากตัวเมืองอุบลราชธานีที่จะไหลลง แม่น้ำ
มูลด้านหลังผมนะครับมีเขื่อนกั้นครับทำให้น้ำ
ค่อนข้างที่จะระบายลงช้านะครับประกอบกับว่าตอนนี้
ระดับน้ำในแม่น้ำมูลนะครับสูงกว่าตลิ่งประมาณ
เกือบสองเมตรนะครับจากการตรวจวัดของสถานีวัดที่
เจ็ดนะครับก็ทำให้ตอนนี้ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับเราได้ไปที่บ้านหลังนึงนะครับที่อยู่
ในชุมชนนะครับก็เป็นบ้านของชาวบ้านที่ได้รับผล
กระทบจากน้ำท่วมนะครับก็คือบ้านของพุทธิพัฒน์นพ
ราชอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าระดับ
น้ำเกือบที่จะสูงถึงชั้นสองของบ้านแล้วนะครับ จาก
เดิมนะครับน้ำตอนเช้านะครับอยู่ที่บันไดขั้นที่
ประมาณเจ็ดนะครับตอนนี้อยู่ที่ขั้นที่สิบแล้วนะครับอีก
นิดเดียวก็จะท่วมตัวบ้านทำให้ต้องหนุนของขึ้นที่
สูงแล้วก็อบพยพคนในบ้านนะครับออกไปอยู่ที่ปลอด
ภัยเพราะว่ากังวลว่าฝนตกหนักในคืนนี้จากอิทธิพลพายุ
จะทำให้น้ำท่วมนะครับจนเสียหายซ้ำรอยปี สองพัน
ห้าร้อยหกสิบสอง นะครับจึงกังวลว่าหากฝนตกลงมา
แบบนี้นะครับความเสียหายอาจจะหนักนะครับแล้วก็ที่
ผ่านมาก็แทบหมดเนื้อหมดตัวเนื่องจากการเยียวยานั้น
ไม่ได้มากเท่าที่ควรครับเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ที่
รู้สึกว่าวันนี้ด้วยฝนมันตกแรงนะ
แล้วมันดูลักษณะเหมือนมันมีน้ำเอ่อ

มันก็เลยรู้สึกทำให้ระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น

เซนใช่ครับถ้าเป็นแบบนี้ก็คือคิดว่าภายใน ภายในคืนนี้มันน่าจะถึงชั้นสองอะครับ
ก็เลยต้องหนุนของขึ้นไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราหนุนไว้จะปลอดภัยแค่ไหน
ด้านนายประเสริฐปุราถังนังนะครับผู้อำนวยการฝ่ายพยากรณ์อากาศอุตุนิยมวิทยาอุบลราชธานีบอกว่า
จากการตรวจวัดปริมาณน้ำฝนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงเจ็ดโมงเย็นวันนี้นะครับ
ปริมาณฝนสะสมในตัวเมืองอุบลราชธานีวัดได้สูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ฝนตกหนักนะครับแล้วก็จะต้องจับตาปริมาณฝนในคืนนี้นะครับ
ซึ่งคาดว่าจะตกหนักจากอิทธิพลพายุ
จึงต้องดูว่าหากมีกลุ่มเมฆร่องฝนนะครับ ก็จะทำให้ฝนนั้นตกหนักมากขึ้น
และต่อเนื่องไปอีก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ คุณผู้ชมครับ
ต้องดูกันยาวๆนะครับเพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลนั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ฝนที่ตกจากอิทธิพลพายุแล้วก็น้ำที่จะหลากมานะครับจากทั้งจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
และมาถึงด่านสุดท้ายก่อนที่จะลงแม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานี หากระดับน้ำหลากประกอบกับฝนที่ตกหนักจากพายุครับ
แน่นอนครับระดับน้ำก็จะสูงขึ้นและอาจจะสร้างความเสียหาย
ให้กับพื้นที่บ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรเป็นจำนวนมากนะครับ
ต้องจับตานะครับว่าคืนนี้ฝนยังจะหนักต่อเนื่องไปหรือไม่ครับ
ขอบคุณครับคุณปิยชาติครับ คืออย่างน้อยก็สองสามวันอะ ต้องให้กำลังใจทุกพื้นที่ทุกท่านจริงๆนะฮะ อืม ค่ะ

ยุโนรูเข้าไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

กรมอุตุนิยมวิทยาแถลงว่าเข้าไทยแล้วเมื่อ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา

จากเดิมคาดการณ์ว่าจะเป็นเช้ามืดพรุ่งนี้แล้วลดมาเป็นสี่ทุ่มคืนวันนี้

ยุโนรูเข้าไทยแล้วตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาแถลงเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราจับตาสถานการณ์นี้กันต่อไปนะฮะ
อยู่ที่ไหนถ้าพอส่งข้อความมาได้เนี่ย
หรือทราบข่าวของญาติญาติที่อยู่ที่พื้นที่ที่เขาลำบากเนี่ย